ก่อนจะติดตามความเคลื่อนไหว

เรื่องของคดีรถหรูของสมเด็จช่วง
หรือว่าสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์

กับทางฝ่ายกฎหมายของวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ
ทางคุณสุพัฒน์พจน์นิติสัสธรครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพิรวัตรครับ
คุณสุพัฒพจน์ครับในเบื้องต้นเนี่ย
รถที่ได้มาถือว่า ได้มาแบบถูกกฎหมายไหมครับ
คือเป็นรถที่ผู้บริจาคเขาได้บริจาคให้กับเจ้าพระคุณสมเด็จ
เพื่อนำรถคันนี้เข้าเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านของวัดปากน้ำครับ
ครับ คนที่บริจาครถเบนซ์โบราณเหล่านี้ให้กับสมเด็จช่วงเนี่ย

เป็นเจ้าคุณรูปหนึ่งครับเป็นลูกศิษย์ของเจ้าพระคุณสมเด็จฮะ

เป็นพระเหมือนกันที่บริจาครถหรูนี้ให้กับสมเด็จช่วง

พิธภัณฑ์ใช่ฮะจุดประสงค์ตั้งแต่ต้นก็คือบริจาคเพื่อให้เจ้าพระคุณสมเด็จได้นำรถเข้าไว้ในพิพิธภัณฑ์ให้ประชาชนคนรุ่นหลังได้ศึกษา

ที่ผ่านมารถที่บริจาคมาแล้วมีการชำระภาษี
มีการต่อทะเบียนตามกฎหมายปกติไหมครับ
เรื่องการนำเข้าอะไรก็ดีหรือเรื่องการนำเข้าต้องเสียภาษีอะไรอย่างไร
เนี่ยเป็นเรื่องของผู้นำเข้าซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางผู้บริจาค
ผู้บริจาคนี่ติดต่อกับทางอู่ก็คือให้ก็คือเป็นที่ทราบกันคือชื่ออู่วิชาญนะครับ
ทางผู้บริจาคเนี่ยชำระเงินให้กับครูปีชาก็คือเหมาเลย
ตั้งแต่ทำรถให้ขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างตั้งแต่จุดจนกระทั่งถึงจดทะเบียน
ในการเหมาในราคานี้ฮะส่วนผู้ส่วนอู่จะไปประสานใครติดต่อใครเพื่อให้นำเข้ามา
เพื่อประกอบอะไรยังไงเนี่ยเป็นเรื่องของทางอู่กับผู้นำเข้าจะดำเนิน

สี่ล้านบาทคือแสดงว่าเจ้าประคุณรูปหนึ่ง
รับไปซื้อมาจากอู่พิชาญซึ่งอู่พิชาญเนี่ย
ต้นทางถ้าพูดถึงต้นทางเลยนะครับมาถูกต้องไหมครับ
ต้นทางมาถูกต้องไหมเราคงไปรับรองเขาไม่ได้
เพียงแต่ว่าพอมันเป็นประเด็นขึ้นมาทางสังคมแล้วเนี่ย
เราก็เคยสอบถามเราเคยสอบถามว่าอะไรต่างที่เข้ามาประกอบเป็นรถเนี่ย
เข้ามาถูกต้องเราตามกฎหมายไหมได้เสียภาษีอะไรไหม
เขาได้บอกกับเราว่าเขาดำเนินการถูกต้อง

แต่ว่าเราเองไม่ได้ไปรับรองตรงนั้นเนื่องจากว่าเราซื้อกับอู่

ระวังแนวทางสำหรับวันพรุ่งนี้ยังไงบ้างครับ

ถ้ากรณีแรกคือสมมุติว่ารถนั้นผิด
ผู้ครอบครองจะผิดตามไปด้วยไหมครับ?ครับ
ผู้ครอบครองจะผิดตามด้วยไหมคงดูที่เจตนานะครับ

ตนาก็คือว่าทางผู้ครอบครองรู้ไหม
ว่าเขานำเข้ามาโดยถูกต้องตามกฎหมายไหม
เสียภาษีถูกต้องไหมอะไรยังไงอย่างนี้ฮะ

แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ย

ได้ชำระเงินให้กับทางอู่
แล้วทางอู่ไปดำเนินการเองทุกกระบวนการ
เรื่องการนำเข้าเรื่องการประกอบ

จดทะเบียนรถมาเนี่ยเป็นเรื่องของทางอู่

ทางทางผู้บริจาคเองไม่ได้ไปเกี่ยวข้องในส่วนนี้นะครับ
เรามีเอกสารหลักฐานเพื่อยืนยันไหมครับ
ว่าตั้งแต่ต้นทางมากลางทาง

ว่าเราซื้อรถคันนี้มาจากอู่พิชาญ
ชัดเจนว่าในเอกสารนั้นได้ระบุชัดเจนว่า
เราซื้อในราคาสี่ล้านบาทเนี่ย
ครับ ทางอู่เป็นผู้ดำเนินการจัดหาอะไหล่เอง
ประกอบเองจดทะเบียนให้ด้วยอะไรอย่างนี้

เพื่อจะขอข้อมูลทั้งจากที่ผ่านมา

เราก็ได้ให้การไปครบถ้วนฮะทั้ง
ทางฝ่ายเราเองทางฝ่ายอุวิชาญเอง
ทางผู้นำเข้าเองคงก็คงได้ไปให้การ

แนวทางการดำเนินงานของฝ่ายกฎหมายวัดปากน้ำ

มีจุดประสงค์เพื่อที่จะนำรถเข้า

คนรุ่นหลังได้ศึกษานะครับ

แล้วก็ถ้ามันมีการนำเข้าจะถูกต้องหรือไม่
ก็เป็นกระบวนการทางผู้นำเข้าทางอู่

และผู้นำเข้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับ

มุมมองส่วนตัวของทนายในฐานะที่เป็น

เรื่องนี้ที่เกิดขึ้นมีบางส่วน
มีบางคนต้องการจะกลั่นแกล้งหรือเปล่า

ต้องการเกิดข้อคอรหากับสมเด็จช่วงหรือเปล่าครับ

เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สังคมต้องพิจารณานะครับ

ที่จะรับแต่งตั้งจะรับสถาปนา

ก็มีข่าวข่าวมาอีกครั้งหนึ่ง

นะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับ ครับ

ส่วนท่านจะแถลงออกมาในแนวทางใด
ทางฝ่ายกฎหมายของวัดปากน้ำจะประเมินอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผมช่วงนี้พูดคุยกันเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับครับผม

สวัสดีครับ คุณสุพัฒน์พจน์นิติสัสธรนะครับ ฝ่ายกฎหมายของวัดปากน้ำนะครับ